มาว่าผมจะเรียนต่อปริญญาโทสักใบหนึ่ง

ตอนเรียนจบเนี่ยนะอยากจะเชิญคุณขวัญเชิญพี่เบิร์ตไปร่วม งาน ค่ะ

ขอให้ได้อย่างนี้นะถ้าไม่ได้อย่างนี้ไม่ต้องมาร่วมงานนะ ลองไปดูเลยฮะ ทำไม
โอ้โหพี่เบิร์ตไปคนเดียวเถอะรู้สึกวันนั้นเหมือนจะไม่ว่างวันที่ไอ้ดอมมันจบอะ

เดี๋ยว คืออะไรพี่ดูไม่ออก รีบไม่ว่างก่อน นั่นคือปีกนางฟ้า
ไอ้ปีกดูออกแต่ว่าอะไรข้างในอะ
แบงค์พัน เงินล้วนๆเงินล้วน
มาทั้ง ปีกทั้งมงกุฎ โอ้โห มายกเซตครับ เฮ้ยมันเป็น มันเป็นตังค์เท่าไหร่ อะ เนี่ย ดู ดิ หู
โอ้ โ ห นี่คือ นางฟ้าปริญญาเงินล้านฮะ อลัง อ ลังการมาก ฮะ

น่าจะเป็นล้านแหละน่าจะสองล้าน แล้วมั้งเนี่ย สุด
เออแต่ตอนเดินก็ระวังหน่อยนะน้องนะ อย่าให้ปลิวนะโอ้ผมวิ่งเก็บจริงนะฮะ
ไปต่อกันอีกหนึ่งความสำเร็จของบัณฑิตใหม่ป้ายแดงนักแสดงหนุ่มอย่าง
นี่ไบรท์วชิรวิทย์ครับ ก็คว้าใบปริญญามาครองได้สำเร็จจากสาขาวิชาการตลาด ครับ
วิทยาลัยนานาชาติ โอ้นี่ มหาวิทยาลัยของพี่เบิร์ต
มหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ งานไม่ใหญ่แน่นะวิ ไม่ใหญ่อะไรล่ะฮะโอ้โห ครับ
มหาลัยนี้เขาจะหน้าตาดีกันทุกคน

ไม่ต้องไม่ต้องพูดนะว่าคนนั้นเป็นใคร
มีนี่บรรดาแฟนคลับพี่ร่วมค่ายนะที่เป็นนักแสดงมาแสดงความยินดีกัน
เรียกว่าเต็มสนามบอลครับ โอ้โหนึกว่านัดชิงบอลโลกมากัน เยอะเหลือเกิน ฮะ ฮะ
ถึงแม้อากาศจะร้อนแฟนคลับสู้ไม่ถอยครับมาร่วมแสดงความยินดี
มีทั้งแฟนคลับคนไทยและคนต่างประเทศคือไบรท์นี่เขาดังในต่างชาติด้วยนะ
โอ้โหมากันเพียบเลยครับยังไงก็ตามแสดงความยินดีกับไบรท์
แล้วก็บัณฑิตป้ายแดงทุกคนเลย ทุกคนเลยค่ะ